โบสถ์วรดิตที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะ
ที่นี่เนี่ยมีพระที่ชุบชีวิตเด็กกำพร้า

ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้เรียนหนังสือด้วย
แต่ก็ยังคงต้องการผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยนะคะร่วมสมทบทุนค่ะ
เราไปติดตามเรื่องนี้กันกับคุณสุภานีเลยค่ะ
วัดนี้ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธค่ะ
เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจและประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
แต่ว่าที่วัดบทวรดิตอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองแห่งนี้
ยังเป็นสถานที่ชุบชีวิตเด็กๆกว่า สี่ร้อย คนค่ะ
ที่นี่นะคะมีทั้งเด็กหญิงเด็กชาย

เด็กๆเหล่านี้เป็นเด็กเร่ร่อนและเด็กด้อยโอกาส
วันนี้รายการรถปลดทุกข์จึงมาที่นี่
เพื่อมาติดตามดูเรื่องราวชีวิตของพวกเขา
รวมไปถึงเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเรื่องราวชีวิต
และสิ่งของที่เขายังคงขาดเหลือ
เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตภายในวัดแห่งนี้

กินทิ้งขว้าง

อยู่รวมกันภายในเรือนนอนแยกชายหญิง

มารับอาหารที่ชาวบ้านมาถวายวัด

ก็จะมีผู้มีจิตศรัทธามาเลี้ยงอาหารกลางวัน

ก็จะมีอาหารหลากหลายชนิดกว่าทุกวัน
ส่วนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของเด็ก

ไม่ได้มียี่ห้อมีราคาอะไร
แค่เพียงมีสวมใส่ก็ถือว่าโชคดีแล้วค่ะ

เพราะว่าวันนี้มีผู้ใจบุญเจ้าประจำ

จะพาเด็กส่วนหนึ่งไปเที่ยวทะเลที่บางแสน
ซึ่งก็ทำให้เด็กตื่นเต้นและมีความสุขมากค่ะ
พี่ปัดเป็นคนหนึ่งที่มาที่วัดโบสถ์วรดิตแห่งนี้บ่อยมาก

ส่วนใหญ่พยายามจะมาให้ได้เดือนอย่างน้อยเดือนละครั้งค่ะ

ทุกครั้งที่มาหาน้องๆที่นี่
ก่อนจะกลับบ้านจะเป็นคำถามทุกครั้งที่เขาจะถามว่า

แล้วบวกกับความผูกพันกับน้องๆด้วยค่ะ
หลายสิบปีที่ผ่านมาวัดได้อุปการะเด็ก
จากเล็กจนโตผ่านไปหลายรุ่น

เด็กที่โตมาจากการเลี้ยงดูของพระครูวุฒิธรรมธรกว่า สิบสอง ปี
และได้รับโอกาสในการศึกษาตั้งแต่เด็ก
จนปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่๑
คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครศรีอยุธยา
พร้อมกับความฝันที่อยากจะเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษ
ตั้งแต่มาอยู่ชั้นป หนึ่งครับ
แล้วก็หลังจาก เรียนจบชั้นม หก
ก็ได้ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา
ไปเรียนเป็นครูสอนภาษาอังกฤษครับ
ที่นี่ก็เหมือนเสมือนว่าเป็นจุด

มีโอกาสได้เรียนอย่างทุกวันนี้
ถ้าสมมุติว่าไม่มีที่นี่ผมคิดว่า
ทุกวันนี้ผมอาจจะไม่ได้มีชีวิตอย่างที่เป็นอยู่
เช่นเดียวกับนางสาวจิราพรเชอมือ
จากเด็กหญิงตัวเล็กพื้นเพคนภาคเหนือตอนบน
ที่ครอบครัวนำมาฝากเอาไว้ที่นี่นานกว่า สิบสาม ปี

การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็เหมือนครอบครัวอยู่กันแบบพี่น้อง
และเธอก็รู้สึกผูกพันเหมือนเป็นบ้านแท้
และยังได้รับโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้น
หนูมาตั้งแต่ อนุบาลค่ะมาตั้งแต่เด็ก
รวมมาได้ประมาณสิบสี่ปีค่ะ

หนูได้มีการศึกษาได้ทุกวันนี้ก็เพราะหลวงพ่อ
ถ้าไม่มีหลวงพ่อคอยชี้แนะแนวทางก็ไม่มีหนูทุกวันนี้ค่ะ
พระครูวุฒิธรรมาธรเจ้าอาวาสวัดโบสถวรดิต
ให้แนวคิดว่าเด็กที่อยู่ในอุปการะทุกคนต้องเรียนหนังสือ
เพราะจะได้มีความรู้เป็นสมบัติติดตัวไป
ถ้าใครเกเรหรือไม่เรียนหลวงพ่อก็จะไม่รับเลี้ยง
ดี

หนูอยากทราบว่าทำไมที่วัดแห่งนี้ถึงได้อุปการะเด็กๆที่ด้อยโอกาส
แล้วปัจจุบันนี้มีน้องที่อยู่ในอุปการะกี่คนเจ้าคะ
ก็มาถึงสามร้อยเดียวสองร้อยกว่า

แล้วตอนนี้เด็กที่
อุปการะอยู่ก็โตขึ้นเรื่อยๆ

อย่างน้อยก็พยายามให้มันจบม.
เจ้าค่ะแล้วหลวงพ่อมีความกังวล
หรือมีความเป็นห่วงน้องเหล่านี้ยังไงบ้าง

ถ้าเราไม่รับเลี้ยงไว้บ้างนะ

แล้วทางวัดต้องการอะไรมากที่สุดมากเป็นอันดับหนึ่งเลยเจ้าค่ะ
ดับหนึ่งก็ อาหารข้าว อันดับหนึ่ง
แล้วก็เครื่อง แต่งตัวอะไรต่าง
เรื่องของเด็กๆพวกคุณหนูอย่างนี้บ้าง
คุณผู้ชมคะการช่วยเหลือสิ่งของเล็กๆน้อยๆ
ที่เราอาจจะมองว่าเป็นของที่อาจจะไม่จำเป็นสำหรับเรา
แต่คือของที่มีค่าสำหรับน้องๆเหล่านี้ค่ะ
สามารถบริจาคเข้ามาส่งความช่วยเหลือมาได้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง
หรือว่าสิ่งของเครื่องใช้สำหรับน้องๆผู้หญิง

เหล่านี้มีความจำเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อให้ความช่วยเหลือได้
ผ่านทางหมายเลขที่เราขึ้นให้หน้าจอค่ะ
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อไว้ณที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะ